ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดมิถุนายนช่วงทุ่มหนึ่งบนถนนศรีนครินทร์
อยู่ดีมีรถมอเตอร์ไซค์เขายกรถเลยข้ามเกาะกลางถนน
แล้วรถที่เขาเห็นเขามาเนี่ยเขาก็เลยต้องเบรกกระทันหัน

มอเตอร์ไซคันนี้ขี้เกียจไปกลับรถมันไกล

ทำแบบนี้จนมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ

ยกมอเตอร์ไซค์ข้ามเกาะกลาง
เพราะจริงแล้วตรงนี้เขาเคยให้กลับรถ
แต่เขาก็เอาไอ้ที่กั้นมากั้นเพราะห้ามกลับใช่ไหม
กว่าจะกลับอีกทีต้องไปไกล
คาดว่าคงขี้เกียจขี่ไปไกลขี้เกียจไปกลับอะ
โอ้โหมันเป็นความ ประมาทสับเผ่า

ก็เนี่ยเราก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้

ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ผู้โพสต์เลยนะคะ
เขาก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่ง
มิถุนายนบนถนนศรีนคริน
ตรงข้ามปากทางเข้าตลาดรถไฟ
คือตัวคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ขับรถไปทำธุระ
ก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคน

ก็ช่วยกันเลยยกมอเตอร์ไซค์ข้ามเกาะกลาง

คือก่อนหน้าที่จะเห็นที่มอเตอร์ไซค์จอดกลางตรงนี้
นั่นน่ะคือเขายกข้ามเกาะกลางถนนมา

แล้วคนที่ขับรถมาเขาก็ตกใจสิ
อยู่ดียกมอเตอร์ไซค์ข้ามมาเขาก็เบรกกระทันหันนึกออกมา

รถข้างหลังก็พุ่งมาชนรถเขารถเขาก็ไปชน
เนี่ยก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เขาก็เจ็บกันเล็กน้อยนะผู้ชายผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็มีการไปที่สอนอประเวทกันแล้ว

ตำรวจก็แจ้งว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ผิดค่ะ

คนขับรถกระบะที่ชนท้ายก็ผิดเหมือนกัน
ฐานไม่เว้นระยะให้เกิดความปลอดภัย

แล้วก็หวังว่าคู่นี้จักรยานยนต์สองคนนี้คงจะเข็ดนะ